คุณผู้ชมคะมาดูเหตุเยาวชนไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์กันหน่อยค่ะ
คนอายุสิบสองอายุสิบสี่เนี่ย
คือไปขโมยมอเตอร์ไซค์มาพอเอามาขี่น้ำมันหมดปั๊บ

ล่าสุดความคืบหน้านี้ตำรวจสามารถรวบตัวได้แล้วนะคุณผู้ชม
เยาวชนทั้งสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันค่ะ
อย่างที่บอกอายุแค่สิบสองกับสิบสี่เอง
อยู่ที่ตำบลโกรกแก้วที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะคะ
ทั้งคู่ถูกรวบตัวได้ที่บริเวณเรียบคลองชลประธาน
ด้านล่างเขื่อนลำนางรองพร้อมรถของกลางเลย
คือเป็นรถจักรยานยนต์สองคัน

แล้วทีนี้ก็เลยเอาเยาวชนสองคนมาสอบสวน
พี่น้องก็ให้การรับสารภาพนะคะ
ว่าได้ขโมยรถจักรยานยนต์หลายอำเภอ
ในพื้นที่ของบุรีรำ

คือบางคนส่วนใหญ่เวลาที่ขโมยรถมอเตอร์ไซค
เขาจะเอาชิ้นส่วนเอาอะไหล่ไปขายใช่ไหม
แต่คราวนี้เนี่ยเขาขโมยขับไปเที่ยวค่ะ

ถ้าสมมุติเกิดว่าขโมยไปแล้วเอาขับไปแล้วปุ๊บน้ำมันหมด

ก็จะไปขโมยคันอื่นขับต่อไปเรื่อย

โอ้โหขโมยไปตั้งสามสิบกว่าคันค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะตำรวจก็พยายามถาม
ว่าที่มาทำแบบนี้ทำทำไมเกิดอะไรเพราะอะไรถึงต้องมาขโมย

ก็พ่อแม่เลิกกันแยกทางกัน
ไม่ได้เรียนหนังสือก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เที่ยวเตร่ไปเรื่อย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาเนี่ยนะคะ
คือพอไปเจองานศพที่วัดไหนเนี่ยเขาจะแวะ

แล้วตำรวจก็ถามต่อแบบอ้าวแล้วที่หลับที่นอนล่ะ

เขาบอกว่าก็อาศัยหลับนอนตามสาราริมทางพวกนี้

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะ
ร่วมกันลักทรัพย์ผู้อื่นในเคหาสถาน
โดยทำลายสิ่งกีดกั้นที่คุ้มครองทรัพย์หรือบุคคล
โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
โดยใช้ยานพาหนะแล้วก็จะติดต่อประสานญาติมารับทราบ
ทีนี้ต้องนำตัวเด็กส่งสถานพินิษฐ
แล้วก็คุ้มครองเด็กและเยาวชนต่อไปด้วย
อันนี้ก็เป็นผู้เสียหายเนอะที่เขาโดนขโมยรถไปนะ

แล้วก็เด็กสองคนคือเสื้อสีดำเมื่อสักครู่นะ
จริงข่าวนี้นะมันสะท้อนปัญหาสังคมได้ดีมากนะคุณ
คือเด็กกลายเป็นคนต้องมารับกรรม
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาไม่มีคนคอยดูแลอบรมสั่งสอน
แล้วก็ไปทำแบบนี้กลายเป็นเนี่ยอันนี้เด็กสองคนนี้
คือความอบอุ่นในครอบครัวไม่มีเนื่องจากพ่อแม่แยกทางกัน
จะได้รับการปลูกฝังจากคุณครูก็ไม่ได้รับการปลูกฝัง

ก็วันก็เที่ยวเตรไปเรื่อยแล้วก็ขโมยไปเรื่อยแบบนี้
นี่ปัญหาสังคมต้องแก้ไขเลยนะ
ก่อนที่เด็กนั้นจะไปก่อเหตุอาจยกรรมที่มันหนักขึ้นมากกว่านี้